ต่ออีกหนึ่งคนแล้วกันเรื่องนี้มันไม่จบจริงคุณ

รู้ไหมกล้ามใหญ่โตกันไปไหนนะคะ

วดซิกแพคนะขึ้นอินสตาแกรมให้เราได้เห็นอยู่ตลอดเวลาเลย

กับพี่น้องนักร้องของเขาเองนะคะ

แต่ว่าแน่นฟิตเวอร์นะคะ
อวดกล้ามโตโชว์บันเทิงไทยรัฐด้วยล่ะค่ะ

ที่แบบเข้าฟิตเน็ตหนักแล้วก็แบบเหมือนแบบเล่นจนแบบได้ที่อะไรอย่างนี้
ก็แบบเข้าวอร์ดถี่อยู่เวรถี่อะไรอย่างนี้ตรวจเยอะแล้วเขาไม่ค่อยได้กินข้าว
มีคนทั้งคนชอบบางคนก็แฟนคลับที่แบบ
ล้าม เออ โอ้ แบบนั้นไป

ไม่กลัวกล้าม แหมใครจะไปกล้ากลัวโอ๊ยนะคะ
ดูแล้วมันก็สดใสปิ๊งปั๊งกันแต่เช้าเลย

ทำไมอยู่ดีลุกขึ้นมาฟิตหุ่นขนาดนี้

เพราะว่าก่อนหน้านี้นะมีนิตยสารติดต่อมาถ่ายแบบแนวหวือหวาอะไรอย่างเงี้ย

แต่ว่าไม่ทันถ่ายคุณนิตยสารปิดไปซะแล้ว

ประมาณนั้นโชว์บอดี้โชว์หุ่น
แล้วแบบว่าลิกก็แบบได้ออกกำลังกายอย่างจริงจัง
แต่จนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่มีหนังสือเล่มใหม่มาติดต่อ เออ เออนะคะ สงสารนะ แต่เอาเป็นว่าก็ได้สุขภาพ
แต่ว่ารอดูลุ้นแล้วกันนะคอนเสิร์ตรับรอง

มีฉีกเสื้อแน่อุตส่าห์เล่นมาสักขนาดนี้นะคะ
ปกไม่ได้ขึ้นสันปกก็ยังดีนะคุณนะ